ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวดีกันบ้างดีกว่าค่ะ

เมื่อวานนี้เรานำเสนอความรักของคุณตาคุณยายคู่หนึ่ง
เพราะว่าคุณตาอายุแปดสิบหกปีแล้ว
ส่วนคุณยายอายุแปดสิบสองปี

เพราะว่าเอาเชือกไปให้ที่ร้านทองเขาวัดขนาดเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วบอกว่าจะเอาสร้อยทองเท่านี้
รวมถึงบอกว่าขอจี้รูปหัวใจด้วย
เอาสร้อยทองความยาวเท่ากับเชือกใช่ไหม
แสดงว่าคุณตาเอาเชือกไปวัดรอบคอคุณยายมาแล้วล่ะ

แล้วเสร็จแล้วก็ขอซื้อจี้ด้วย
ทีนี้ร้านทอง
ร้านทองห้างทองมีจงมีชุมแพรเนี่ยนะคะ

คือเหมือนกับเห็นเป็นความรักความผูกพัน

เป็นชาวอำเภอชุมแพรที่จังหวัดขอนแก่น
ก็เล่าให้ฟังว่าตาอยู่กินกับคุณยายสง่าอายุแปดสิบสองปี
แต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ยหกสิบเอ็ดปี มีลูกด้วยกัน ห้า คน
แล้วลูกแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปทำงานต่างพื้นที่กันหมด
พอช่วงเทศกาลทีไม่ว่าจะปีใหม่สงกรานอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะกลับมาเยี่ยมบ้าน ซึ่งคุณตาคุณยายเนี่ยนะอยู่กันสองคน
ตัวคุณตาเนี่ยหูหนวกส่วนคุณยายตาบอด
แต่มีอะไรก็เหมือนกับช่วยเติมเต็มให้กันและกันช่วยเหลือกันมาตลอดนะคะ
แล้วเดือนเดือนนึงก็จะมีเบี้ยยังชีพคนชรา
เงินที่ลูกส่งมาให้ก็เอาทั้งสองส่วนนี้มาใช้จ่าย
ทุกวันนี้นะตากับยายเขาก็อยู่กันสุขสบายดี
ถามคุณยายถามคุณยายด้วยถามคุณตาด้วย
นึกยังไงถึงไปซื้อสร้อยทอง
พร้อมกับจี้รูปหัวใจให้ยาย
คุณตาบอกว่าโอ๊ยตาก็แก่แล้ว
ก็เลยอยากซื้อสร้อยกับจี้ให้

ใช่เขาจะได้รู้ไงว่านี่คือหัวใจคุณตา

แล้วคุณตาบอกด้วยนะวันไหนถ้าเกิดว่าล้มหายตายจากกันไปเนี่ย
อย่างน้อยจะได้เป็นตัวแทนของความรัก
ให้คงอยู่ต่อไป อุ้ยฟังแบบนี้แล้วก็มีความสุขจังเลยอะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณตาคุณยายเขาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีหน่อยนะคะ ครับ คิดจังใดจังอยากไปซื้อ
คิด ว่าหาตายไป้ แล้วเพราะได้เป็นของขวัญ เรา ก็ว่า โอ มัน เอากันมา โดนแล้วก็บ่ได
ความไม่นั่นจังเทียก็เลยคิดอยาก ให้มีความหักความแกนกันไว้จักหน้อย ถ้าจะตายไปมันก็จะได้ไอ้ คำหนุนจุนเจียไว้ปัญหาจะผู้ใดตายก่อนไก่มันยังจะอันหนึง เออ เป็น เป็นมูลเป็นมั่งเนาะหากว่าตายความหักให้มันยังข้างแน่สะดอก อยู่ในอก
ใจก็เลยเอารูปหัวใจไว้ คิดจังสั้นล่ะ เอารูปหัวใจไว้กะว่าหัวใจหักเต็มอกเต็มใจแล้วจังได้เอา คิดว่าอันสั้นดอก แค่เราตายก่อนเราอะ ดูสิ ยายอยู่ใน
ใช่ก็เลยเอาจี้รูปหัวใจให้ไว้ เห็นแบบนี้แล้วดูน่ารักมีความสุขจังเลยอะเนาะ

แล้วเห็นคนแก่เขาจูงมือกันเขาดูแลกัน

คิดถึงตัวเองในอนาคตใช่ไหม